เขาว่ากันว่าร้านนี้ขายดีสี่ชั่วโมงหมด

แต่ละเมนูน่ากินมากๆเลยค่ะ

อยู่บริเวณริมเขื่อนรัฐประพาพัฒนา

บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา
จังหวัดราชบุรีร้านนี้นะคะโอ้โห
คนเนี่ยติดอกติดใจกันมากเลยเพราะว่ามากินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรเด็ดกัน
ครับและเนี่ยค่ะความสวยความน่ารักของเหล่าแม่ค้าพ่อค้าโอ้โห
บางรายบอกกินก๋วยเตี๋ยวไปมองหน้าแม่ค้าไปมีความสุข
บางคนขอถ่ายรูปกลับไปดูที่บ้านต่ออีก
ก็คือคุณพัทรพรหรือคุณฟางชาลานรมานนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูที่ขายก็คือคิดค้นสูตรมาโดยเฉพาะเป็นของทางร้านเลย
หลากหลายนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสหมูต้มยำบะหมี่เกี้ยวหมูต้มยำบะหมี่เกี้ยวแห้งต้มยำก็มีคุณชนะคุณใบตองครับ

สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ปัจจุบันเนี่ยนะคะทางร้านก็มีลูกค้าประจำ
แวะมาอุดหนุนตลอดตลอด
วันหนึ่งเนี่ย๑๕๐ชามขายได้หมดอะ

แล้วก็ยังไปหาตั้งร้านขายในงานต่าง
ด้วยเวลามีเทศกาลอะไรต่างก็ไป
ขายวันหนึ่งเนี่ยสามร้อยชามคือเพิ่มยอดออเดอร์มากขึ้นไปอีก
แล้วสี่ชั่วโมงหมดนะคุณ
ชั่วโมงหมดแล้วลูกค้านั่งเต็มขนาดนี้

ใครไม่เชื่อดิฉันก็ไปพิสูจน์เองได้เลยนะคะ
ย้ำอีกทีว่าขายอยู่ที่บริเวณริมเขื่อน
รัฐประพาพัฒนาที่จังหวัดราชบุรี
ขายวันไหนบ้างขายทุกวันเว้นวันจันทร์นะ

ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
มีโอกาสไปลิ้มลองความอร่อยกันได้นะจ๊ะ
บอกเลยว่าคุณจะต้องชอบแน่นอนค่ะ
น่ากินน่าทานงั้นไปกินกันต่อ